ต้องนะคะสำหรับบ้านของคุณแพทย์นับประพาแล้วก็เบนเลสซิ่ง
อย่างที่เมื่อวานเรานำเสนอไปนะคะคุณผู้ชม

เพราะว่ามีคนแบบชี้เบาะแส
คือมันมีคนส่งข้อความมาให้ทางบันเทิงไทยรัฐจริงนะคะ
แล้วก็เขาแบบเป็นตุเป็นตะเรื่องราวอย่างนู้นอย่างนี้นั่นเอง
ใช่นะคะดิฉันก็เลยเอาให้คุณแอฟเนี่ยได้ดูกันเลยนะคะ
คุณแพทย์ได้ดูกันเลยนะคะปรากฏว่านะคะ
คุณแพทย์ก็บอกว่าเออมันเป็นข้อความจริงนะคะ
แล้วพอเราก็ไปถามนะคะว่าตกลงเลิกหรือเปล่านะคะ

ส่วนที่ว่าเบ้นจะมีกิ๊กใหม่เป็นใคร
เจ้าตัวขอรอให้คุณเบ้นมาอธิบายอีกที

เพราะเชื่อว่าทั้งคู่ก็ทำหน้าที่พ่อและแม่ของน้องเลสซิ่ง

หลังจากที่ดูหลักฐานชัดเจนขนาดนี้นะคะ

นี้ในเรื่องของแพทย์กับพี่เบ้นเนี่ย

ก็คือตอนนี้แพทย์ก็บอกพี่เบ้นว่าไม่เป็นไร
ก็คือจะทางไหนก็ได้
ก็ยังแฮปปี้แล้วก็รักพี่เบ้นเหมือนเดิม

แต่พี่เบ้นยังไม่ได้ให้คำตอบ

ทุกวันนี้แพทย์มีความสุขมากอยู่แล้ว
เบ้นให้ของขวัญชิ้นพิเศษกับเราแล้ว

ต่อให้วันนี้คำตอบจากปากพี่เบ้นคือแยก

ให้เราช่วยกันทำหน้าที่คุณพ่อและคุณแม่ให้ดีที่สุด
ค่ะก็ขอเล่าเสริมนิดนึงนะคะ

ได้คุยกับคุณแพทย์นับประพาหลังไมค์ที่ไม่ได้สัมภาษณ์นะคะ

ก็คือได้ไปวันที่คุณเบ้นออกมาจากเรือนจำด้วย

รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่นั่งอยู่ข้างคุณแม่ของคุณเบนเลสซิ่งด้วย
ซึ่งคุณแพทย์ก็กระเทือนใจแหละคุณผู้ชมนะคะ
ก็ไม่รู้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงนะคะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ดิฉันก็พยายามติดต่อคุณเบนเรตติ้งนะคะ
ล่าสุดที่รับสายทางออนไลน์ติดต่อนะคะ
คุณเบ้นบอกว่ากำลังขับรถกลับบุรีรำมากรุงเทพ
ขอคุยเคลียร์กับคุณแพทย์ก่อน
แล้วถึงจะให้คำตอบกับทางผู้สื่อข่าวนะคะ
ก็ต้องติดตามดูต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะคะ
แต่ว่าคือข่าวนี้มันอยู่ในกระแสสนใจของใครหลายคนนะคะ

ก็เดี๋ยวจะรอดูนะคะว่าคุณเบนเรสซิ่งจะตอบว่ายังไงนะคะ

ไม่ได้ต้องการจะไปแบบว่าซ้ำเติมหรือไปขยี้ความรู้สึกอะไรกัน
แต่ว่ามันเป็นอยู่ในช่วงของที่คนสนใจ
อยากจะรู้ว่าเรื่องราวมันจะจบลงยังไงนั่นเอง